ในช่วงหัวค่ำวันที่ผ่านมาแฟนๆส่งใจเชียร์สองตัวแทนสโมสรจากไทยทั้งเชียงรายยูไนเต็ดและ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด
ที่สามสุพัฒนาศัยครับเมืองทองตัวแทนจากไทยนะครับพบกับยะโฮดารุตัสซิมแชมป์ลีกจากมาเลเซีย
เมืองทองนำหนึ่งศูนย์ครับ หลุดกับดักล้ำหน้าเข้าไปนะครับสารัชอยู่เย็นจากการจ่ายของทางไอศักดิ์ไกรสอน
แล้วก็ สองศูนย์ นาที ยี่สิบ ครับ ธีรทรจ่ายให้กับทิสตองโด นาที ยี่สิบแปด เมืองทองในจุดโทษครับ
เฮเบตตี้ ยิงไม่พลาดครับ สี่สิบห้า นาทีแรกเมืองทองนำ สามศูนย์ เจอกัน สอง ปีก่อนนี่
เสมอศูนย์ศูนย์แล้วต้องดวนจุดโทษเลยนะครับ แล้วก็วินเนี่ยเซฟสามจุดโทษ
และครึ่งหลังครับ ปืนนี้ไม่ฝืนเลยครับเกมนี้โอ้โหยิงสลุดเลยครับ
ทางเมืองทอง สี่ศูนย์ นะครับ เฮเบตตี้จ่ายให้กับธีรทร
แล้วก็ดูสิครับโอ้โหปั่นฟรีคลิกจังหวะนี้ของเฮเบตตี้สุดงามเลยครับ
หนีห่าง ห้าศูนย์ ช่วงทดเจ็บครับยะโฮเนี่ยมาได้สองประตูนะครับ
จากทางฮอเก้เปเรด้าดีอาร์สเหมาคนเดียวสองลูกครับ
ทำให้เมืองทองชนะยาโฮไป ห้าต่อสอง ก็ยังเพียงพอที่จะถล่มนะครับ
ผ่านเข้าสู่รอบสามต่อไป ส่วนอีกคู่หนึ่งครับเชียงรายยูไนเต็ดครับ
เอาชนะบาลียูเต็ดจากอินโดนีเซียในช่วงต่อเวลาพิเศษ
หลังจากที่เวลาปกติเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับ เชียงรายได้ สอง ประตูจาก สอง ตัวสำรองครับ
ก็คืออัครวินสวัสดีและปฐมพลเจริญรัฐนาพิรมนะครับ
โอ้โหยิงสวยทั้งสองประตูครับรอบต่อไป
วันที่ สามสิบ มกราคมนะครับเมืองทองจะบุกไปเยือนคาชิวาเรโซ
ทีมจากเจลีญี่ปุ่นดีกรีอันดับสี่แล้วก็เชียงรายครับ
บุกไปเยือนเซี่ยงไฮเอสไอพีจีจากจีนนะครับ
ที่มีออสการ์นะครับอดีตนักเตะของเชลซีอยู่